ไปติดตามความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูการนี้กันก่อนนะครับ
ล่าสุดครับบีซีเทโรศาสนะเปิดตัวสู้ศึกไทยลีก สองพันสิบเจ็ด
พวกเขานั้นเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อใหม่ครับ
แล้วก็ได้ทางด้านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันมาเป็นประธานสโมสรครับ
ผลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ที่เปลี่ยนชื่อมาจาก บี อี ซี เทโรศาสนะครับ
โดยตั้งเป้านะครับติด หนึ่ง ใน สิบ ของไทยลีกฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด
หรือว่าได้อันดับที่ดีกว่าจากปีที่ผ่านมานะครับ

ก็หวังว่าจะร่วมพัฒนาสโมสรในระยะยาว

ตั้งเอาไว้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทครับ
ที่ผมยังดำรงตำแหน่งอยู่นะครับ
ดังนั้นผมก็คิดว่าทีมฟุตบอลตำรวจนั้นก็ควรจะอยู่ในพรีเมียร์นะครับ
หลีกใหญ่สุดของ วงการลูกหนัง

ซึ่งเกิดความลงตัวกันพอดีนะครับ
นายสมศักดิ์เทพสุธินประธานสโมสร
ก็ยืนยันนะครับว่าสุโขทัยนั้นจะไม่แพ้บายในศึก
ทีมดังจากลีกจีนนะครับในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้
เพื่อไม่ให้เสียชื่อสโมสรและตัวแทนจากประเทศไทย
รวมถึงกระทบถึงโคต้าถ้วยเอเชียของไทยด้วย
โดยเบื้องต้นนะครับได้ยกเลิกตัวเครื่องบินเดิม
ที่จะเช่าเหมาลำให้กับนักเตะและแฟนบอล
พร้อมทั้งซื้อตัวใหม่ครับให้กับผู้เล่นและทีมงาน ยี่สิบเจ็ด คน
โดยแยกวันเดินทางไปที่จีนนะครับระหว่างวันที่ สี่ถึงหก กุมภาพันธ์
แต่ทั้งนี้ยังต้องรอการอนุมัติวีซ่าเข้าประเทศจีน

ส่วนทางด้านกวินธรรมสัจจานันท์ธีรสินแดงดา
และอดิศักดิ์ไกรสอนสามนักเตะของทีมเมืองทองยูไนเต็ด
ร่วมกับธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุข พัชรพล นิพรราม
นักแบตมินตันทีมชาติไทยและดาราสาวอย่างโยยศวดี

ก็ชื่นชอบที่จะวิ่งมาราทอนด้วยนะครับสำหรับเธอคนนี้

ทีมจากญี่ปุ่นก็บอกว่าตัวเขาอยากจะคว้าแชมป์
เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนบอลครับ
คือแน่นอนว่าปีนี้เราเมืองทองต้องเจอต้องเจอทีมระดับเอเชียเยอะครับผม
ซึ่งมันเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเจอทีมหัวแถวของเอเชีย
ซึ่งมันก็ไม่ใช่งานง่ายแน่นอนแต่ว่าคือผมว่าต้องมองที่ทีมเรามากกว่าว่าเราเตรียมตัวดีมากแค่ไหน
แล้วก็เรามีสภาพความพร้อมแค่ไหนครับผม
ที่สนามสุพัชลาสายไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ